นิยายวายคือนิยายหนึ่งประเภทที่อยู่ในวงการงานเขียนนะคะ
จริงมันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างผิดแปลก
ถ้าทุกคนเปิดใจทุกคนก็จะเจอสิ่งที่เกี่ยวกับความรัก
ในอีกมุมมองหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่งอีกประเภทหนึ่งค่ะ
นิยายวายอะจุดเริ่มต้นเขาอาจจะไม่ได้เปิดมาตั้งแต่แรก
มันมาถึงจุดยุคที่เป็นแบบเหมือนปิดและอยู่ใต้ดินมากๆค่ะ
อ่านกันเฉพาะในกลุ่มของคนที่รู้จัก
ส่วนคนที่ไม่รู้จักก็ไม่รู้เลย
เพราะฉะนั้นบางคนเขาก็ไม่รู้ถึงการมีอยู่ของนิยายประเภทนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ
คือจริงๆเริ่มต้นมาจากที่ฟิล์มอะค่ะเป็นคนอ่านพวกหนังสืออยู่แล้วอะค่ะ
พอเริ่มโตขึ้นมันมีช่องทางทางอินเทอร์เน็ตให้อ่านเยอะขึ้นนะคะ

จนไปเจอเว็บเว็บหนึ่งที่เขาลงเกี่ยวกับนิยายวายโดยเฉพาะอะค่ะ
อ่านเยอะมากๆ พออ่านเยอะแล้วเราก็อยากจะเขียนบ้าง
ก็เลยเริ่มต้นเขียนที่เว็บไซต์นั้นค่ะ
โลกปัจจุบันมันเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ
มันไม่ใช่แค่ชาย ไม่ใช่แค่หญิงแล้ว
แต่มันมองถึงสิทธิ์แล้วก็ความเป็นมนุษย์ที่มันเท่ากันมากๆค่ะ
กับคนที่เขาเปิดกว้างแล้วเขาเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วอะค่ะ

มองว่าการที่นิยายวายสามารถวางขายตามร้านหนังสือทั่วไปได้
การที่บุคคลธรรมดาทั่วไปที่อาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มเฉพาะ
สามารถเข้าถึงสามารถเห็นสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันหรือเป็นสาธารณะ
มันทำให้คนรับรู้อะค่ะว่ามีคนที่เขาเป็นแบบนี้นะ
บางทีมันมีส่วนทำให้คนรู้สึกว่าเกิดขึ้นนะ มีอยู่นะ มีที่ยืนอยู่ในสังคม
สังคมไทยเราเลยนะคะ มีคนอยู่หลายกลุ่มมาก
มันมีทั้งคนที่ยอมรับ มีคนที่ต่อต้าน มีคนที่ไม่ออกความเห็น
เพราะฉะนั้นถามว่ามากขึ้นไหม จากที่ฟิล์มเห็นฟิล์มว่ามากขึ้น

น้อยคนมากที่จะออกมาเหยียดว่าเฮ้ยเพศที่สามนะ อย่างนั้นนะอย่างนี้นะ
เขาก็มองว่าเนี่ยปกติฟิล์มเขียนนิยายเขาก็มองว่าอ๋อแค่เขียนนิยายเหรอ
ถามนิยายประเภทไหนพอเราบอกเราเขียนนิยายวาย
เขาก็ไม่ได้มีท่าทีว่าเฮ้ยทำไมเขียนนิยายแบบนี้
หรือต่อต้านหรือรู้สึกว่าประหลาดแปลกผิดอะไรเงี้ยค่ะ
ฟิล์มเลยมองว่า มันเปิดกว้างพอในระดับหนึ่งแล้ว
แต่มากพอที่จะเท่าเทียมกันหรือยังอันเนี้ยอาจจะต้องใช้เวลา
มองว่าเพศคือแก่นที่ทำให้ต่อยอดไปตามองค์ประกอบต่างๆในเรื่อง
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามีเพศปุ๊บแล้วจบอะค่ะ
เราไม่สามารถทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ระหว่างเรื่องเพศกับเรื่องเนื้อหา
งานแต่ละประเภทมันก็คืองานเขียนเหมือนกัน
ทุกคนต้อง research ทุกคนต้องหาข้อมูล ต้องมีประเด็นแล้วก็พล็อตที่ชัดเจน
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเพศเป็นตัวกำหนดว่าสิ่งนี้ยากกว่า สิ่งนี้ง่ายกว่า
อุปสรรคสำคัญเลยจริงๆของการเขียนทุกแนวเลยซิว่า
อยู่ที่อาการตันเลยค่ะหรือที่เขาเรียกง่ายๆว่าเราเขียนไม่ออก
มันมีหลายครั้งมากที่นักเขียนต้องทิ้งเรื่องที่เขียนไปแล้ว เพราะว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆ
เวลาฟิล์มเขียนฟิล์มจะอ่านไปด้วยใช่ไหมคะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่านแล้วรู้สึกไม่สนุกอะ
เราก็จะรู้สึกแล้วว่าถ้าขนาดตัวคนเขียนอะยังไม่สนุกก็คงไม่มีใครสนุกแล้วอะ
บางทีฟิล์มก็ทิ้งไว้ก่อนเลยไปทำอย่างอื่น
ความรู้สึกสมองทุกอย่างเรา reset มันก็มันก็ลื่นขึ้น
หรือบางครั้งไปต่อไม่ได้จริง
เว้นก็แล้วหยุดก็แล้วไปนู่นไปนี่ก็แล้วก็เริ่มใหม่ค่ะ
ฟิล์มคิดว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆ
เพราะว่าถ้าไม่จบก็ไม่มีผลงาน ไม่มีผลงานก็ไม่ได้ตีพิมพ์
นักเขียนแต่ละคนเขียนนิยายไม่เหมือนกัน
รสนิยมในการสร้างตัวละครก็ต่างกันไปอีก
บางคนชอบที่จะเขียนเรื่องที่พระเอกแมนมากๆ
ส่วนอีกคนอาจจะเขียนแนวผู้ชายที่เป็นผู้ชายจริงๆเลย
ดูไม่ออกเลยว่าคนไหนเป็นพระเอก คนไหนเป็นนายเอกหรือ
หรือบางเรื่องอาจจะไม่ได้กำหนดด้วยซ้ำ
เวลาเขียนฟิล์มมองว่าอะไรที่เป็นข้อมูล
ฟิล์มจะศึกษาจากการอ่านการวิเคราะห์
เดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเข้าถึงง่ายมากๆค่ะ
แต่ส่วนเรื่องของจินตนาการฟิลมองว่า
สุดท้ายแล้วนิยายสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง
จริงถามว่าเป็นจุดขายไหม
ต้องถามว่านักเขียนตั้งใจจะขายอะไรด้วยอะค่ะ
การที่คนอ่านมาอ่านคนอ่านก็จะรู้ว่าฟิล์มต้องการจะเสนออะไร
แต่สุดท้ายแล้วฟิล์มมองว่าอะไรก็ตามที่ฟิล์มเขียนลงไปอะค่ะ
มันจะต้องไม่ก่อผลร้ายอะค่ะ
อย่างน้อยๆเราเราไม่สามารถบิดเบือนความเป็นจริงได้

หรือถ้าเราจะไม่ให้ข้อมูลเราก็ต้องเว้นตรงนั้นไปเลย

บางทีการเราเอาอารมณ์ของเราไปใส่ในเนื้อเรื่องมากเกินไป

ไม่ให้มีผลกระทบต่อเรื่องงาน

สื่อสารสิ่งที่มันถูกต้องแล้วอะ
บางทีการเราเอาอารมณ์ของเราไปใส่ในเนื้อเรื่องมากเกินไป
บางทีมันก็ทำให้เนื้อเรื่องอะ
เหมือนเอ็นเอียงไปในข้างใด

ต้องถูกต้องฟิล์มเป็นคนหนึ่งที่

เจอในหนังสือสามารถเชื่อถือได้

เนื้อหาของหนังสือในแต่ละเล่ม

สร้างสรรค์สังคมโดยการนำสิ่งที่
ไม่ดีออกมาให้คนรู้ได้ แต่มัน

บางทีการเราเอาอารมณ์ของเราไปใส่ในเนื้อเรื่องมากเกินไป

ตามอะค่ะเราเราควรจะทำให้
มันอยู่ในในสิ่งที่มันถูก
ต้องแล้วก็ดี เพื่อให้คน

เนี่ยดีกับเขามากเขาอ่านแล้วเขามีความสุขมาก
กับบางคนอ่านแล้วรู้สึกไร้สาระอะไม่เห็นจะลงใจอะไรเลย
มันเหมือนกับว่าเขาตัดสินใจจากประสบการณ์สิ่งที่เขาเติบโตขึ้นมา
จนมองว่าเขาจะตัดสินสิ่งนี้ยังไงค่ะ
ฟิล์มเริ่มจากจากตัวเองก่อนนะคะว่าฟิล์มเขียนนิยายเรื่องนี้ลงไป
ฟิล์มรู้สึกยังไงกับมัน แล้วมันประสบความสำเร็จในมุมมองของฟิล์มไหม
ถ้าฟิล์มมองว่าสิ่งที่ฟิล์มจะเสนอออกไปเนี่ย
มันครบองค์ประกอบที่ฟิล์มตัดสินใจแล้วว่า
ถ้าคุณจะมาเสพคุณต้องมาเสพในสิ่งที่ฟิล์มตัดสินใจ
เพราะว่านี่คือผลงานของฟิล์มอะค่ะ
จริงๆการทำผลงานชิ้นหนึ่งแล้วมีคนสนใจ

แล้วก็ความรู้สึกของใครสักคนเนี่ยมันพิเศษมากๆ

ก็คือทำให้รู้สึกว่าเออผลงานของเราเนี่ยมันพอไปวางแล้วก็มีคนที่อยากอ่าน
มีคนที่สนใจแค่นั้นก็ happy มากๆแล้วค่ะ
นิยายที่ดีกับนิยายที่ขายได้อะบางทีมันก็ไม่ได้ไปด้วยกันนะ
ฟิล์มไม่อยากให้คิดว่าเราต้องขายหนังสือสำนักพิมพ์ได้
ถึงจะเป็นนิยายที่ประสบความสำเร็จ
ฟิล์มว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินจากนักเขียนทุกคนเลยว่าก็แค่เริ่มไป
คือฟิล์มเชื่อว่าทุกคนมีจุดเริ่มต้นเสมอ และจุดเริ่มต้นมันมันมันไม่มีอะไรสวยงามเลยค่ะ
เวลาที่เราเริ่มต้นนะคะมันไม่มีใครให้ความสนใจ
ไม่มีใครมองหรอกว่าเฮ้ยคนนี้เริ่มต้นเป็นยังไง
เขาจะเริ่มสนใจก็ต่อเมื่อเรามีผลงานสักชิ้นหนึ่งออกมา
เราประสบความสำเร็จเราขายได้
เจอนักเขียนมาเยอะมากที่เขาเขียนเป็นสิบเป็นร้อยเรื่องเลย
แต่ว่ายังไม่ได้รับการสนใจ ลงไปคนอ่านหนึ่งคนสองคน
ซึ่งฟิล์มมองว่าเรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องที่ผ่านเข้ามาแล้ววันหนึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
ฟิล์มมองว่าอะไรก็ตามที่ทำมันต้องใช้เวลา มันต้องมีจังหวะ มันต้องมีโอกาสอะค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เริ่มทำคุณไม่ลองทำก่อน
ต่อให้คุณรอแค่ไหนคุณก็จะไม่ได้รับโอกาส
อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันดีว่าทำไปก่อน มันไม่ผิดเลยค่ะ
เขียนไปก่อน เขียนดี เขียนไม่ดี ถ้าเขียนจบแสดงว่าสำเร็จไปแล้วเรื่องหนึ่งค่ะ
มันต้องรอแค่ไหนคุณก็จะไม่ได้รับโอกาส